ปีที่แล้วก็พิจารณากันเข้มข้นเหมือนกันว่าจะยกเลิกไม่ยกเลิกดี
เพราะแต่ละปีทางกรุงเทพมหานครต้องเสียเงินอุดหนุน
ให้กับบริษัทที่ดูแลปีละสองร้อยล้านบาท
ใช่ค่ะแต่ว่าพอมาถึงปัจจุบันนี้คือคนขึ้นไม่ตรงไปตามเป้า

ทีนี้เป็นประเด็นร้อนบนพันทิพย์ขึ้นมาค่ะ
มีคนตั้งกระทู้ขึ้นมาแล้วก็ความคิดเห็นเดือดเลยนะคะ
ส่วนใหญ่มองว่าควรสนับสนุนบริการสาธารณะไว้
ที่ผ่านมาเก็บค่าบริการถูกแค่ ห้า บาท
ควรจะปรับขึ้นหรือว่าทำแบบสอบถาม
ขอความคิดเห็นก่อนที่จะยกเลิกกันไปแบบนี้นะคะ

เพราะจะยกเลิกสัญญาวันที่หนึ่งเมษายนนี้แล้วนะครับ

ก็ตอนนี้ทางด้านของนายสามารถราชพลสิทธิ์ผู้ริเริ่มโครงการ
ต้องบอกว่าเมื่อครั้งดำรงตำแหน่งรองผู้ว่าราชการกรุงเทพมหานคร
ออกมาโพสต์เฟซบุ๊คเรื่องนี้ด้วย
ถึงการยกเลิกโครงการดังกล่าวว่าคิดดีแล้ว

หากอ้างเรื่องขาดทุนเป็นเหตุผลสำคัญ
เมื่อเทียบกับรถไฟฟ้าสายสีม่วงที่ขาดทุน สามล้านห้าแสน บาทต่อวัน

ที่ครองแชมป์เงียบกริบที่สุด

บอกว่าการยกเลิกเป็นทางเลือกที่ง่ายที่สุด

เชื่อว่าจะลดปัญหาการขัดทุนได้
จากจำนวนผู้โดยสารที่มีอยู่กว่า สองหมื่น คนต่อวันครับ

เพราะว่าสำนักงานตรวจเงินแผ่นดินหรือว่าสตงนี่เขาแจ้งเตือน

สมัยอดีตผู้ว่ากรุงเทพมหานครนายพิรักษ์โกษโยธินนะครับ
เกิดมา หก ปีที่แล้วแล้วก็มีการตรวจสอบเรื่องงบประมาณ
กว่าจะลงทุนกันได้ สองพัน กว่าล้านก็ตรวจสอบกันเข้ม

เส้นทางที่วิ่งตอนแรกก็คิดประมาณสิบบาทก่อน
เพื่อให้บริการประชาชนหลังก็บอกว่าแพงไป
ก็ลดลงมาเหลือห้าบาทแล้วก็ปีก่อนหน้านี้ก็มีการปรับ
อีกครั้งเป็นแบบว่าวิ่งตามโซนก็ราคาตามนั้น

แต่ละเดือนแต่ละเดือนตอนแรกเขาคาดตั้งเป้าไว้ว่า
วันหนึ่งจะต้องมีผู้โดยสารสัก สามหมื่น คน ค่ะ

แต่ว่าปรากฏว่านั่นคือเป้าที่วางไว้
พอขึ้นจริงขึ้นกันแค่สองหมื่นกว่าคน

แล้วก็มาเก็บค่าบริการ ห้า บาทอีก
ทำให้แต่ละเดือนแต่ละเดือนได้ไม่ประมาณสิบกว่าล้าน

รถก็ยังติดเหมือนเดิมยังวิ่งไม่ได้เร็วเท่าไห

ว่ายังมีรถอื่นเข้าไปแทรกเข้าไปวิ่งเข้าไปอะไรอยู่
ทำเวลาไม่ได้จากเดิมตั้งเป้าทำเวลาครึ่งชั่วโมง
ตอนนี้ทำเวลาแต่ละเที่ยวไปสู่ทางหนึ่งชั่วโมง

ใช่ อยากจะเห็นนะที่บอกว่า
โหงเวงไม่ค่อยมีใครใช้บริการ
คนใช้บริการเป็นผู้สูงอายุ
รวมทั้งนักเรียนที่ได้ขึ้นฟรีเนี่ย

อันนี้คือภาพบรรยากาศสดที่ทางทีมข่าวของเรา

แต่ว่าถ้าใครยังสดมากับเราได้
นะคะ ส่งมาในแฟนเพจไทยรัฐทีวีได้นะคะ
คนก็เยอะนี่คนก็เยอะนี่ คือเอาเอาในในมุมคนนะ อยากเห็นว่าเป็นยังไง ใช่ ค่ะ
มุมคนนะเขาบอกเขาก็ขึ้น
มันเป็นความจำเป็นที่ต้องขึ้น
ใช้บริการก็ใช้บริการเป็นประจำแล้วก็ดี

ต้องบอกตรงว่าดีกว่ารถเมย
แล้วก็มันเป็นเส้นสาธรณ์เส้นสาธรณ์ราชพฤกษ

มันเป็นเส้นที่แบบโอ้โหถ้าไม่มีเลนส์พิเศษตรงนี้
ขวาฆ่าใครอย่าแตะเนี่ยมันจะไปติด
ใช่ แต่ทีมข่าวก็บอกว่าตั้งแต่เช้าวันนี้หกโมงเนี่ยเริ่มลงพื้นที่

แล้วก็มีคนทำงานมาใช้บริการบ้าง

หลักการของรถขนส่งสาธารณะทั่วโลก

คือขาดทุนไม่เป็นไร
เพราะว่าความคุ้มค่าคุ้มทุน
อยู่ที่คุณภาพชีวิตของประชาชน
ชื่ออะไรนะขนส่งสาธารณะ
คำว่าสาธารณะก็คือเพื่อทุกคน
คือทุกอย่างเขาตั้งงบไว้เพื่อการขาดทุน

แต่ทีนี้ผมว่าการที่เขาอาจจะทน
การขาดทุนไม่ไหวเพราะอะไรรู้ไหมคุณ

เขาบอกว่าแต่ละเดือนอาจจะต้องอุดหนุนไป
เดือนละประมาณ สิบ ล้าน ปีหนึ่งสองร้อยล้าน

แต่นักวิชาการบอกว่าไม่ถือว่าเยอะ

ขอสมกยังขาดทุนเยอะกว่านี้นะครับ
แต่สิ่งที่เขาคิดว่ามันจะคุ้มทุนกว่านี้หรือเปล่า
อย่างเช่นรถรางหรือว่ารถไฟฟ้าสายสีเทา

และนี่คือภาพที่คุณผู้ชมเห็นสดตอนนี้นะครับ
คือปัญหาที่ประชาชนแจ้งมาก็เจอเหมือนกัน

แต่สุดท้ายไม่ได้กวดขันเข้มงวดพอให้รถอื่นไปวิ่ง
มันก็เลยอ้าวก็เหมือนเดิมไม่ได้แก้ปัญหาอะไร

คือรถมันติดอยู่แล้วมากันเลนไว้แบบนี้

ภาพนะมีรถยนต์ส่วนบุคคลนี่แหละค่ะ
โครงการนี้แบบว่าตั้งแต่ตั้งต้นแบบล้มลุกอยู่อย่างนี้นะ
จนมาถึง หก ปีท้ายที่สุดก็จะเป็นการยกเลิกแล้วฮะ
เมษายนแต่เรารับฟังความคิดความเห็นจากคุณผู้ชมต่อนะฮะ

จากภาพที่เราเห็นต่อเนื่องเมื่อสักครู่นี้นะคะ
หลังจากนี้สถานีเหล่านี้จะเอาไปทำอะไรต่อ

ถ้ามันดีกว่าและไม่ต้องลงทุน

เพราะคนหลายคนบอกนี่คือภาษีของฉัน

มีคุณผู้ชมบอกว่ารถหรูไปคนธรรมดาเลยไม่อยากขึ้น

มีบอกเหมือนกันแล้วก็ยกเลิกทำไม
สร้างมาก็ใช้เงินทุนไปเยอะเสียดายงบนะคะ หลากหลาย

เงียบไหม แท็กซี่ แท็ก เป็นที่จอดรถของรถอื่นแล้ว
แท็กซี่อัจฉริยะจริงๆแท็กซี่ไปจอด

ไม่มีคนเรียกนะรอคนเรียก

เราพูดถึงเรื่องขนส่งสาธารณะในกรุงเทพ
เป็นความเดือดร้อนจริงของคนกลุ่มนะครับ